สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ
รวมไปถึงมีลมกระโชคแรงเกิดขึ้นสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง
รวมไปถึงสถานการณ์น้ำท่วมขังที่สร้างปัญหาการจราจรในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ยังคงต้องพกติดตัวอยู่เสมอนะครับสำหรับใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งตลอดทั้งสัปดาห์นี้
โอกาสการเกิดฝนในสัปดาห์นี้นั้นมีในพื้นที่ไหนบ้าง

กับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวี
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
ปัจจัยที่เข้ามาสร้างความแปรปรวนลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา
อย่างบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่มาตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
วันนี้จะแผลลงมาต่ำสุดเป็นวันสุดท้าย

จะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็จะค่อยถอยร่นออกจากเมืองไทยของเรา
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ลักษณะความแปรปรวนต่างๆที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรา
ตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่แล้วมาจนถึงณขณะนี้ค่อยอ่อนกำลังลงครับ
แต่สิ่งที่จะเห็นได้ชัดเจนแน่นอนก็คือเรื่องของฝนครับ
ฝนนั้นจะลดลงแต่ยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ
พื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานบางพื้นที่ยังคงมีโอกาสตกอยู่
แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง
ก็คือเรื่องของอุณหภูมิที่จะเริ่มสูงขึ้นในหลายพื้นที่
นี่คือภาพรวมอุณหภูมิตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
สังเกตว่าในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น

แต่ละพื้นที่จะเป็นอย่างไรหลังจากนี้
ฝนจะตกในวันไหนบ้างเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยก่อน

จากการตรวจสอบในภาคเหนือเจ็ดวันหลังจากนี้เป็นต้นไป
วันสองวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่นะครับ
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะค่อยสูงขึ้น
คาดการณ์ว่าช่วงวันพฤหัสวันเสาร์อุณหภูมิ
อาจจะไต่ระดับไปแตะที่ สี่สิบเอ็ด องศา
ภาคอีสานนะครับหลังจากนี้ฝนจะลดลงนะครับ
ก่อนที่จะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไปนะครับ

สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส
ภาคกลางครับวันสองวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ

ก่อนที่จะกลับมาตกใหม่ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์หน้า
ภาคตะวันออกครับฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
อุณหภูมิทรงๆประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส

เกิดฝนยังคงมีอยู่ในพื้นที่นะครับ
โดยตกมากที่สุดอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือว่าวันพุธนะครับ
ทำให้อุณหภูมิในพื้นที่ทรงๆประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
โอกาสการเกิดฝนอาจจะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งในวันพุธนะครับ

ดังนั้นใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้ง
คงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วย
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ